พบศพหญิงชาราถูกฆ่า

ญาติเชื่อว่าเป็นฝีมือของลูกชายธาตุยา

หลานสาวของคุณย่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็เชื่อเหมือนกันว่าพ่อของเธอนั่นแหละเป็นคนทำย่า
เหตุการณ์นี้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะครับ
พบศพของหญิงสาวหญิงสูงอายุวัย แปดสิบแปด ปีนะฮะ
แคร่ที่บ้านพักแห่งนี้สภาพนอนหงาย
และท่อนล่างไม่สวมใส่อะไรเลยคุณนะครับ

ในพื้นที่บ้านโนนศิลาตำบลคำหายอำเภอพนมไพร
ที่เกิดเหตุเป็นกระท่อมกลางทุ่งนานะครับ
ห่างจากหมู่บ้านประมาณสามร้อยเมตร
มีร่างของนางสอนอายุ แปดสิบแปด ปีนอนหงายเสียชีวิตสภาพเปลือยท่อนล่าง
พบรอยทุบด้วยของแข็งที่ท้ายถอย
ใกล้กันพบขวานหนึ่งด้ามวางอยู่เหนือศีรษะของผู้ตาย
และยังพบเศษขวดแตกหนึ่งขวด
มีท่อนไม้อีกหนึ่งท่อนอยู่ข้างแคร่นะฮะ
พบเงินอยู่ในถุงพลาสติกเป็นเงิน สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ
อกจากนี้ยังพบกระเป๋าคาดอกลายพรางข้างในพบอุปกรณ์เสพยาบ้าอยู่ด้วย
เหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งก็คือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ของเมื่อวานนี้ ยี่สิบหก มกราคมนะครับ ทีนี้ฮะนักข่าวแล้วก็ตำรวจได้มีการสอบปากคำ
นางสาวนัทธิดาอายุสิบแปดปีซึ่งเป็นหลานสาวของผู้ตาย
หลานสาวผู้ตายบอกแบบนี้บอกว่าคิดว่าพ่อของหนูเป็นคนทำย่า
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะฮะให้ฟัง
คุณผู้ชมฟังเสียงของหลานสาวผู้ตายนะฮะ
เบิ่งเหมือนเห็นหน้าเพิ่นเป็นจั่งซี้หนูก็ตกใจหนูก็ฟ้าวแล่นไปหาหมู่ แล้วตอนนี้เห็นเห็นพ่ออะไรยังติดต่อได้บ่ บ่ได้เลย แต่ว่าเห็นเห็น เห็นก่อนที่หนูจะออกมาน่ะเพิ่นขี่รถออกไปบ้านสวน แล้วจากนั้นหนูก็บ่เห็นอีกเลย
หลานสาวนะยังเด็กอยู่เลยนะฮะก็เล่าให้ฟัง
เพราะว่าเธอไปเรียนมาไงคุณนะพอกลับมาถึงในช่วงเย็นนะฮะ
ก็ไม่เจอย่าไม่เจอพ่อนะครับแล้วก็ทีนี้
ก็คิดว่าย่ามาเอางัวหรือเปล่างัววัวเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เอ๊ะหรือว่าพ่อจะมาเอาหรือยังไง
นะครับแต่ทีนี้ไม่เจอใครสักคนเลย
แล้วก็มีการถามนะว่าพ่อหนูกินเหล้าอะไรหรือเปล่า
หลานสาวหรือว่าน้องนัทธิดานะฮะ
ก็บอกว่าพ่อคือบางครั้งก็เหมือนเลิกเล่าไปแล้ว
แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ก็สงสัย
สงสัยผู้เป็นพ่อของเธอเองเนี่ยว่ามาทำย่าหรือเปล่านะครับ

ในการที่จะพิสูจน์หลักฐานทั้งหมดนะครับ
ต่อมาในช่วงเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งนะฮะ
ชุดสืบสวนได้ติดตามและสามารถจับกลุ่มผู้ต้องสงสัย
เพราะตำรวจสงสัยผู้ชายคนนี้คนเดียว
ก็คือลูกชายของผู้ตายนะฮะคือนายอำนวยนะครับ
ในสภาพเมาไม้ไม่ได้สตินะฮะพูดจาไม่รู้เรื่อง
ทีนี้มีการคุมตัวไปยังสพพนมไพรทำการตรวจหาสารเสพติด
แล้วก็เก็บรอยนิ้วมือเพื่อนำไปเปรียบเทียบกับลายนิ้วมือ
ที่พบนะครับในจุดเกิดเหตุ
หลังจากนี้จะได้สอบสวนนายอำนวย
ซึ่งมีพยานพบเห็นว่าอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้าย
และอย่างที่ลูกสาวพูดเนี่ยแหละฮะเหมือนสวนทางกับพ่อด้วยนะครับ
ทีนี้มีการเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปติดตามความคืบหน้าของคดี
ที่โรงพักก็คือสพพนมไพร
พบกับพนักงานสอบสวนนะครับมีการเปิดเผยว่านายอำนวยลูกชายผู้ตายเนี่ย
รับสารภาพแล้วครับเป็นคนลงมือฆ่าแม่จริง
เหตุผลก็บอกว่าเพราะแม่ดุด่า
ขณะที่เขาเองนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนทำให้เขาโมโหจนขาดสติ
จับศีรษะของแม่กระแทกกับขอบของแคร่ไม้ไผ่
นับครั้งไม่ถ้วนนะจนแม่แน่นิ่งไปนะครับ
จำไม่ได้ว่าอะไรรู้ไหมคุณ
จำไม่ได้ว่ากระทำชำราวแม่ด้วยหรือไม่
เพราะสภาพศพของผู้ตายนะคุณคือท่อนล่างเปลือยนะ
แต่ตัวลูกชายเมาจำได้แค่เพียงเอาศีรษะของแม่
แทกกับขอบแคร่ไม้ไผ่
จำไม่ได้ฮะว่ากระทำชำราวหรือว่าข่มขืนแม่หรือเปล่า
เพราะเขาบอกว่าเขาดื่มทั้งเหล้าทั้งเสพยาบ้านะฮะ
จากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเรื่อย
ไปทางบ้านดอนคำจนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็เพื่อนบ้านติดตามไปรวบตัวได้ในที่สุดนะครับ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจพบว่านายอำนวยมีปัสสาวะสีม่วง
ตั้งข้อหาฆ่าบุพการีแล้วก็เสพยาเสพติด
สำหรับศพของนางสอนผู้ตายขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เตรียมจะส่งไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
เพื่อหาร่องรอยรายละเอียดและสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
และที่สำคัญร่องรอยว่าถูกข่มขืนกระทำชำราวหรือเปล่า
ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจากตำรวจภูทรจังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วก็ตำรวจภูทรอำเภอพนมไพรนะฮะ
เตรียมนำตัวของนายอำนวยเข้าไปเก็บหลักฐาน
และทำแผนประกอบคำรับสาภาพอย่างละเอียดอย่างที่เกิดเหตุอีกครั้ง

ตามเวลาที่ตำรวจได้แจ้งกับผู้สิทธิ์ข่าวของเรานะฮะ